สายตาไม่สั้นแล้วแหละแต่อายุยาว

คือต้องบอกว่าหลายคนมีปัญหานี้นะ

สายตาที่ยาวขึ้นไม่ได้ช่วยชดเชยสายตาที่สั้น

ไม่ได้แบบถอยหลังกลับไปกลับมาแล้วพอดีกัน

และสำคัญเนี่ยเวลาอ่านหนังสืออ่าน
เมนูต่างมันช้ำใจมากนะ

อะไรน่ากิน อะไรอยากทาน ถูก ต้อง

พระนครศรีอยุธยาเขาเข้าใจเขารู้ปัญหานี้เป็นอย่างดี
เขาก็เลยทำเมนูฉบับยักษ์ออกมาเอาใจลูกค้าสายตาสั้น
คุณต้องไปแล้วนะที่อายุทยา
เขาบอกว่าได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีเลย
เพราะว่าไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจ้องก็อิ่มท้องได้
นี่เป็นไงล่ะใหญ่สะใจไหม
ได้ตัวหนังสือก็ใหญ่

เขาบอกว่าเจ้าของร้านนี้เนี่ยเขาตั้งใจทำเมนูฉบับยักษ์แบบนี้
มาเอาใจลูกค้าสายตาสั้นแล้วก็ให้เห็นราคาอาหารแบบชัดเจนไปเลยค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ในตลาดบางปะหันที่ตำบลขวัญเมือง

ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เขาประทับใจในรสชาติแล้วก็อาหารของทางร้านอยู่แล้ว
แต่ที่ประทับใจมากขึ้นไปอีกก็คือเมนูรายการอาหารขนาดใหญ่ยักษ์นี่แหละค่ะ
คนเท่าคนแก่สายตาสั้นสายตายาว
โอ้โห เห็นชัดเจนไม่ต้องจ้องไม่ต้องเพ่งใดๆทั้ง สิ้น ดี ค่ะ
นายนัทพงศ์มีวงสมอายุสามสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านนะบอกเลยบอกว่า
ขายข้าวต้มมาห้าปีแล้วมีอาหารบริการลูกค้ากว่าร้อยเมนูเลย
เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าถามว่าพี่มีอะไรแนะนำบ้าง
โอ้โหให้นั่งไล่ก็พอดีอะเป็นโรคกระเพาะ แล้ว ไม่ต้องทานกันเลยผ่านไปสามชั่วโมง
และที่บอกว่าร้อยกว่าเมนูและเมนูใหญ่ขนาดนี้หนึ่งแผ่นพอไหม

ก็เลยบอกว่าลูกค้าแนะนำลูกค้าไม่หมดจริง

ใส่ชื่อเมนูของทางร้านทั้งหมดหน้าเดียวคุณ
ทำได้ไงอะ หน้าเดียวร้อยเมนู คนสายตาสั้นเห็นง่ายไม่ต้องเพ่ง หน้าเดียว
คือมองโต๊ะข้างยังได้เลยถ้าว่าเมนูไม่พอ
เมนูไม่พอ คนเยอะ ขอดูหน่อย เล็ง เมนูไม่พอเล็งเล็ง
เล็งก็เห็นนะคะเขาบอกว่าแผ่นเมนูอาหารนี้เนี่ย
กว้าง แปดสิบ เซนติเมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
รวมถึงเมนูใหญ่สะใจไม่พอ

แสดงบัตรประชาชนของคุณแล้วคุณจะได้รับ
แตงโมแตงโมแตงโมหนึ่งจานใหญ่ทันทีแตงโมโตหวาน
เอาไม่ห้ามเลยเหรอเดี๋ยวร้องจบนะ อย่า

หนึ่งจานใหญ่รับไปเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันเกิด
ส่วนใครนี่เขายุคดิจิทัลแล้วนะคุณใครถ่ายรูปเช็คอิน แล้ว แท็กเพจของทางร้านมีเพจ ด้วย ยังไงคะ โอ้ โห โอ้โห
จะแถมข้าวต้มกุ้ยและยำไข่เค็มจานใหญ่อีกหนึ่งจาน
คุณไปเลยไหม ไป เลยไหมดู หน้าแบบ ไปเลย ก็ได้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสายตานะ
เดี๋ยวแท็กก่อนแล้วไปไปกินของฟรี กินแค่นั้นด้วยไม่สั่งเพิ่มเอ้ย
ไม่ได้มั้ง คือคิดว่าบอกอาจจะต้องสั่งอาหารมาถ่ายร่งถ่ายรูปก่อนไหมล่ะ เอาไม่ได้เหรอ

นางสาวดาริกามีโชคสมลูกค้าคนหนึ่งค่ะบอกว่า
ชอบมากที่ทางร้านระบุชื่อเมนูราคาชัดเจน
ส่วนใหญ่บอกราคากันตรงนี้เลย
ส่วนใหญ่ราคาจานละห้าสิบบาทไม่แพงนะ ไม่แพง
และการระบุราคาชัดเจนแบบนี้เขาพูดกันบอกว่า
ถือเป็นการไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
ใช่ เพราะว่ามี ปัญหาบางร้านไม่ระบุราคาในเมนูบอก ไปเลย
คือบางทีเราไปหิวโซเราก็สั่งสั่งสั่งสั่งสั่ง
เพราะอะไรถึงไม่ระบุระบุหน่อยนะจะได้บวกลบคูณหารถูกนะคะ
คือจะได้คำนวณเงินในกระเป๋าว่าพอจ่ายไหม

เชื่อว่าเขาก็ไม่อยากได้ลูกจ้างเพิ่มด้วยล่ะ